ค่ะและช่วงเกาะติดดาวรุ่งนครสวรรค์เกมนะคะ

จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับดาวรุ่ง
เป็นนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นนะคะ

น้องแอ๋วธนาพรทองโคตรนะคะ
เป็นนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ไปติดตามไปทำความรู้จักกับเธอเลยค่ะ

คมหมัดคมศอกคมเข่าของเธอคนนี้
ดุดันไม่เป็นสองรองใครเชียวครับ

วัยยี่สิบเอ็ดปีจากหนองบัวลำพู
ถือเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง

กีฬาชกมวยคือชีวิตจิตใจของเธอ
ชนิดที่แยกจากกันไม่ได้

เธอคือผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องใส่นวมสวมเฮดการ์ดขึ้นชก

น้องแอ๋วจะทำได้เพียงแค่เหรียญทองแดง
แต่อนาคตที่สดใสในเวทีระดับชาติ

น้องแอร์คลุกคลีกับกีฬาชกมวยมาตั้งแต่ยังเล็กนะครับ
เพราะเพื่อนของแม่เปิดค่ายมวย

กีฬาชนิดนี้ฝึกไว้ใช้ป้องกันตัวได้
ส่วนความรักความผูกพันกับการชกมวย

ก็เกิดความคึกขนองคันไม้คันมือ
อยากใส่นวมขึ้นชกซะเดี๋ยวนั้นเลยครับ

เริ่มเล่นสมัครเล่นตอนอายุสิบหกปีค่ะ
ต่อยสากลด้วยค่ะ

ทั้งสองทั้งสากลทั้งมวยไทยค่ะ
ส่วนหนูก็ถือว่ามวยไทยเข้าในสายเลือดแล้วค่ะ

อาจารย์พรทวีนาคศรีเปิดเผยว่า
น้องแอลได้รับการสนับสนุนที่ดีจากจังหวัด
และเชื่อว่าสาวน้อยหุ่นประหงคนนี้
มีโอกาสพัฒนาไปได้อีกไกลครับ
ก็สอนในเรื่องของเทคนิคเทคติก
การเอาตัวรอดการ การใช้ชีวิตบนสังเวียน
การใช้ชีวิตข้างนอกต้องเป็นนักศึกษาด้วย

ทางจังหวัดก็ให้การสนับสนุนเรื่องของการ เบี้ยเลี้ยงเก็บตัว
ฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขัน

ถ้าประเมินจากวันนี้นะครับก็มีโอกาสมีโอกาสถึงทีมชาติ
แต่ว่าก็ต้องสร้างในเรื่องของกล้ามเนื้อความแข็งแรง
อัดประสบการณ์เข้าไปอีก
ตอนนี้น้องแอ๋วศึกษาอยู่ที่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานีชั้นปีที่สาม
และเพิ่งมีชื่อติดแคมป์กำปั้นหญิงทีมชาติเพื่อคัดตัวก่อนลุยศึกใหญ่
อย่างมวยหญิงชิงแชมป์เอเชียและศึกเอเชียนบีชเกมส์
สูงสุดที่ตั้งไว้คือการเป็นนักชกทีมชาติ
เธอรู้เต็มอกนะครับว่าหนทางในการก้าวขึ้นสู่การเป็นยอดนักชก
คงไม่ง่ายดายแต่เธอก็พร้อมจะสู้อย่างเต็มที่
อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครร่วงรู้ได้นะครับแต่น้องแอ๋วคิดเสมอว่า
ความมุ่งมั่นและความรักที่มีต่อกีฬาชนิดนี้จะทำให้เธอก้าวถึงฝั่งฝันได้ในสักวันหนึ่ง
ใครเป็นแฟนหมัดมวยจำชื่อนี้ให้แม่นๆนะครับ
ธนาพรทองโคตรนักชกสาวจากจังหวัดหนองบัวลำพู
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงาน